จังหวะเสียบขวาของสถานภพครับ

และแกก็ลุยด้วยศอกเลยครับ

มาครับ แทงด้วยเข่ายัดเข้าไปเลยครับ

เริ่มจะฟื้นแล้วครับเกียรติกล้องอายุทยา

แยกออกมา เป็นฝ่าย

คาไว้ครับ เอาละครับ

โอ้โหนับที่สองมา
ทันทีเลยครับ อืม ไหวไม่ไหว
เลยครับหกครับ พยายาม
จะลุกขึ้นมาครับ โอ้โหสองนับครับยก
เอาละครับว่ากันต่อ

เลยครับพยายามจะปิดเกม

สุดครับ

สุดท้ายเลยครับ
โอ้โหกรรมการดรนาคินคำศรีครับ
เห็นท่าไม่ดีต้องยุติการชกเลยครับ
สถานภพดูครับแทงด้วยซ้ายก่อนครับ สถานภพนั้น

ขวาแล้วปักด้วยศอกขวา

ดูครับจังหวะวางแข้งขวาของแกแล้วต่อยขวานี้

ล่วงเลยครับเปรี้ยงเข้ามาครับ